มาช่วยกันลุ้นมาช่วยกันเชียร์กันหน่อย
สำหรับผู้ชายสุดอบอุ่นโรแมนติกคนนี้นะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมานานถึงหกปี
อันนี้คือจดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันมาหกปีนะคุณ
แต่ว่าไร้แววทายาทว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีเราก็ลุ้นซะเหลือเกิน
ล่าสุดพี่แจ๊กกะรีนของเรามีโอกาสเจอคู่รักนักร้อง
ก็เลยรีบคว้าตัวมาอัปเดตกันสักหน่อย
ว่าตอนนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยดูเหมือนว่ามีน้ำมีนวลมากขึ้นยังไงคะ

ที่ผ่านมาคือเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากร้องเพลงไงแต่ว่าโอเคแต่ว่าพอพอมีคนถามเยอะ
เราก็เรารู้สึกว่าเออเราอยากร้องแล้วก็เลยรู้สึกว่าแต่เราอยากร้องในเวลาที่มันแบบเป็นโมเมนต์ที่สำคัญในชีวิต
ก็เลยคุยกันว่าโอเคแล้วเราเมื่อไหร่ที่ท้องเนี่ยเราจะร้องเพลงกันช่วงนั้นมีเพลงใหม่ออกเมื่อไหร่ก็แสดงว่านั่นแหละ
ซ้อมตอนไหน ก็พยายามอยู่พยายามอยู่แต่ว่าเราตั้งใจเพราะได้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่า เราก็พร้อมช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะได้เห็นกันนะตั้งใจเต็มที่ผ่านมาเป็นเป็นเชฟมาทำอาหารนะครับแล้วก็เลยจะเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารของคุณแม่ยายของก้อยนี่เอง
เราตั้งใจจะเปิดเป็นธุรกิจครอบครัวก็เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้ยอบอุ่นเป็นไง โรแมนติกล่าสุดนี้ ทำอาหารเป็นแล้วนะจ๊ะ โอ๊ย ใช่
คือต้องบอกว่าพี่โย่งเนี่ยเวลาเราติดตามเขาบนโลกโซเชียลเนี่ยเขามักจะยกย่องสันเสริญคุณภรรยามากนะ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีความหวานแบบไม่เลี่ยนจนเกินไปให้เราได้ติดตามความน่ารักความโรแมนติก
และการใช้ชีวิตคู่อย่างแท้จริงในแบบฉบับของเขาทั้งสองคน
เดี๋ยวรอดูมีข่าวดีเมื่อไหร่มีเพลงใหม่แน่นอนนะคะ
นะคะคู่นี้เขารักมั่นคง